น้องอายุเพียงแค่สิบหกปีฮะ
แต่ดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง
เช็ดตัวเช้าเย็นคอยเฝ้าดูแล

ยังเป็นนักเรียนเนี่ยอยู่เลยอะ

น้องมีพี่ชายมีน้องชาย

เช็ดเนื้อเช็ดตัวป้อนข้าวป้อนน้ำปิ้งไก่

ใช้เงินแบบประหยัดมัธยัติและอดออม
เหตุการณ์นี้ภาพนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
ความรู้สึกมันต่างกันกับเหตุการณ์ที่คุณขวัญเล่าไหม
มสี่ยังไม่ต้องเรียนจบปริญญา

แต่ทุกวันนี้คือดูแลคุณแม่

นางสาวหารุทัยรักพินิษฐ์หรือว่าน้องพลอยอายุ สิบหก ปีนะครับ

เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับคุณแม่กระหนกพร

คุณแม่ป่วยติดเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
นอนอยู่ภายในบ้านพักหมู่ที่หนึ่งตำบลกุดจอกครับ

น้องพลอยจะทำแบบนี้ทุกวัน

หารายได้ด้วยการไปปิ้งไก่ขายเสียบไก่แบบนี้ครับ

หาเงินมาซื้อกับข้าวกับน้ำดูแลแม่สิ่งของจำเป็นที่ต้องใช้
ก็คือผ้าอ้อมแบบผู้ใหญ่เพราะว่าคุณแม่คือป่วยติดเตียง
เหลือตัวเองไม่ได้นะครับและต้องดูแลน้องเรียนอยู่ชั้นอนุบาล
อย่างที่บอกว่าบ้านนี้มีลูกสามคน คนโตเป็นผู้ชายอายุสิบแปดครับ
คนกลางคือน้องพลอยอายุสิบหกแล้วคนเล็กเด็กผู้หญิงเรียนอยู่ชั้น
อนุบาลครับน้องพลอยบอกว่าครอบครัวมีกันอยู่สี่ชีวิตมีคุณแม่แล้ว
ลูกอีกสามคนส่วนคุณพ่อเนี่ยทำงานก่อสร้างอยู่ต่างจังหวัด
นานๆจะส่งเงินมาให้ที่บ้านครั้งละพันบาท หนึ่งพัน บาทต่อ
เดือนนี่ก็แทบจะไม่พอนะต้องมีหลายชีวิตแล้วก็ไหนจะมีค่าใช้
จ่ายของคุณแม่อีก ถามว่าทำไมคุณแม่ถึงป่วยแบบนี้ล่ะน้อง
พลอยน้องพลอยบอกว่าแม่ไปทำงานก่อสร้างกับพ่อที่กรุงเทพ
แล้วเกิดอุบัติเหตุ แผ่นปูนะฮะแผ่นใหญ่ๆร่วงหล่นลงมาทับค่ะ อา
ที่หลังของแม่ มันทับเข้าอย่างจังพอดีแม่เลยเป็นพิการเลยโอ๊ย
ป่วยติดเตียงมานานกว่าสี่ปีน้องพลอยบอกว่าสงสารแม่มากค่ะ
เก็บเงินมาซื้อไก่เสียบไม้ขายบางวันก็ขายได้ร้อยหนึ่งบ้าง
สองร้อยบ้างบางวันขายไม่ได้เลยก็มี ต้องประหยัดเงินครับ อ้อ
เพราะไม่มีรายได้เข้าอะทำยัง ไงอะน้อง ก็ห่อข้าวไปกินโรงเรียนบางที ค่ะ
มือไก่ที่ปิ้งอะวันนี้ขายไม่หมดก็ต้องอุ่นมื้อเช้าเอาไป
กินต่อที่โรงเรียนอะไรแบบนี้ฮะแล้วแล้วนี่ที่บอกว่าคุณแม่ป่วย
ติดเตียงมาสี่ปีตอนนี้น้องอายุสิบหกแปลว่าน้องดูแลคุณแม่
มาตั้งแต่สิบสองนะ ใช่ก็เป็นหนึ่งในเสาหลักของบ้านที่คอยดูแลแล้ว
พี่อีกคนโตก็อายุสิบแปดนะครับ น้องมีความฝันนะ ถ้าเรียนจบ
ชั้นมปลายอยากจะเรียนต่อพยาบาล จากสิ่งที่น้องทำทุกวัน
นี้มันเป็นแรงบันดาลใจและน้องอยากจะได้มีวิชาความรู้
มาดูแลแม่ต่อเพิ่มเติมด้วย นี่คือความตั้งใจของ ค่ะ

ฟังมาถึงตรงนี้แล้วถ้าหากว่าใครมีความพร้อมอยากจะช่วย
เหลือน้องนะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้บนหน้าจอ
ของคุณแม่กนกพรนะครับ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ
รวมทั้งโรงเรียนของน้องพลอยนะฮะถ้าหากว่าเห็นข่าวนี้แล้ว
เผื่อจะมีความช่วยเหลืออื่นใดเพิ่มเติมนะในเรื่องทุนการศึกษา
หรือใดก็ตามจะได้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการแบ่งเบาภาระให้น้องอย่างน้อย
อยู่ที่ตำบลกุจจอกนะที่บัวใหญ่ของโคราชนั่นเอง
คุณผู้ชมที่ดูข่าวนี้อยู่กับเราเนี่ยบอกเลยนะว่าสองข่าวที่คุณขวัญเล่า
คุณคิงเล่าบรรยากาศความรู้สึกอารมณ์มันต่างกันมากเลย
โดยเฉพาะตอนนี้ใครที่อาจจะกำลังดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยอยู่

ความกระตันยูจะทำให้น้องเจริญจะทำให้คุณเจริญค่ะ